มาดูเหตุการณ์นี้อันนี้เป็นผลจากน้ำกระท่อมคุณผู้ชมค่ะ
ลูกชายเมาน้ำกระท่อมแล้วไปทำร้ายพ่อแต่พ่อสู้กลับค่ะ
พ่อสู้กลับก็เลยได้รับบาดเจ็บอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ แล้วก็โทรเรียกตำรวจเพื่อที่จะมารับตัวไปนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่มาให้การช่วยเหลือต่อไปกู้ชีพเข้าประถมพยาบาลค่ะ
คุณผู้ชมนายคทายุทธ์มีสินอายุยี่สิบปีสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
เนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดมีบาดแผลชะกันอยู่สามแห่ง
กกหูซ้ายแขนซ้ายแล้วก็เอวซ้าย ตรงจุดนี้คือที่หน้าคอนโดมิเนียมที่ซอยประชาอุทิศ สี่สิบห้า ที่บางมดกรุงเทพค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เขามาเพราะได้รับแจ้งว่ามีคนบาดเจ็บจากการถูกทำร้ายร่างกายนะคะก็มาช่วยนะคะ
คนในตึกเล่าบอกว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยมักจะเมายา
แต่วันนี้อาการหนักเดินถอดเสื้อเหลือแต่กางเกงขาสั้นตัวเดียว
แล้วถือมีดนะคะเดินไปเดินมาหน้าตึกน่าจะทำร้ายตัวเองด้วยนะคะ
มีเลือดไหลที่ศีรษะแล้วก็ที่แขนหยดเป็นทาง
คือเขาเห็นแบบนี้คือใครเห็นแบบนี้ก็กลัวว่าจะเกิดเหตุร้าย
เพราะมีเด็กด้วยนะคะมีคนอื่นด้วยกลัวจะถูกจับเป็นตัวประกัน
แล้วก็ยืนสังเกตการณ์อยู่ห่างแล้วโทรแจ้งตำรวจไปแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ตอนที่ตำรวจมาเนี่ยนายคทานุษย์เดินไปไหนก็ไม่รู้
ตำรวจกลับไปได้สักพักนึงก็เห็นมีบาดแผลเลือดไหล
แบบเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะ นะคะสุดท้ายเนี่ยนายคทายุทธให้การกับตำรวจบอกว่า
เขาเนี่ยถูกพ่อเอามีดฟันเพราะว่าพ่ออยากยาก็เลยมาทำร้ายเขา
แล้วเขาสวนกลับไปเพื่อป้องกันตัว อะอันนี้คือสิ่งที่เขาบอกตำรวจนะคะ
แล้วเขาก็ยอมรับบอกว่าเมาน้ำกระท่อม ตอนที่ตำรวจไปเนี่ย
พ่อของผู้บาดเจ็บไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไม่เจอนะคะ
ทีมข่าวก็เลยลงไปในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งค่ะไปเจอกับป้าแหม่ม
อายุหกสิบปีเป็นเพื่อนบ้านของผู้บาดเจ็บค่ะ
แหม่มเล่าบอกว่านายคทายุทธ์เนี่ยเห็นเดินถือมีดที่แขนมีเลือดออกมากเลย
ก็ไม่รู้ว่าใครทำร้ายมาพอดีมีรถขยะผ่านมาเขานึกว่าเป็นรถตำรวจ
เขาก็เลยพูดว่าทิ้งมีดก่อนทำลายหลักฐานแล้วโยนมีดทิ้งในถังขยะ
แล้วก็เดินไปเดินมาด่าพ่อของตัวเองไปด้วยค่ะ
ผู้บาดเจ็บพักอยู่ชั้นห้ากับพ่อแล้วก็น้อง
ซึ่งป้าแหม่มบอกว่าพ่อคงจะเบื่อเพราะว่าพาไปบำบัดหลายรอบแล้ว
วันนั้นเนี่ยเขาเอามีดไปแทงพ่อก่อนแล้วพ่อสู้กลับ
แต่ก็ยืนยันว่าพ่อเนี่ยรักลูกเห็นลูกเลือดออกเยอะก็เรียกเจ้าหน้าที่มาช่วยค่ะ
ก็คือฟันฟันลูกเสร็จแล้วปุ๊บก็เรียกกู้ภัยมา

ก็นี่แหละค่ะข้อมูลจากเพื่อนบ้านนะคะก็กลาย
แต่เพื่อนบ้านเนี่ยถ้าไปฟังเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกอยากให้พา นายคทายุทธเนี่ย
บำบัดอาการติดยาเสพติดหน่อยเพราะว่าเพื่อนบ้านอยู่แบบนี้ไม่สบายใจนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจยังไม่สรุปนะคะเดี๋ยวรอให้ผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นก่อน
แล้วสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งว่าใครทำร้ายใครกันแน่ค่ะ